คุณผู้ชมฮะเกิดเหตุระทึกที่สมุทรปราการนะครับ

จนทำให้คนในบ้านบาดเจ็บสี่รายนะครับ
เหตุการณ์นี้ตำรวจได้รับแจ้ง
หมู่บ้านปิติวิล่าซอยย่อยสี่
หมู่สองตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการครับ
ตำรวจเข้ามาตรวจสอบพบรอยเลือดกระจายเต็มพื้นเลยนะฮะ
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นเหตุการณ์แบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ

พบหัวกระสุนไม่ทราบขนาดตกอยู่สี่หัว
แล้วก็หน้าบ้านพบซองปืนหนังสีดำตกอยู่หนึ่งอันครับ

หนึ่งคือนางสาวสวรรคพุทธพงศ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี

สองก็คือนายพงศธรวัตถากรอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถูกยิงเข้าที่คอและแขนซ้ายคนนี้บาดเจ็บสาหัสนะครับ
สามก็คือนายธนพัฒน์คำมาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถูกยิงที่ขาขวาแล้วก็นิ้วโป้งซ้ายนะครับ
แล้วก็สี่คือนายปารเมษอินจันทร์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
คนนี้ถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งแผล

สี่ ส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการนะครับ
ขณะที่คนรอดชีวิตคนหนึ่งเป็นเจ้าของบ้านฮะ
นายพักควัฒน์บุญสุดทองอายุ ยี่สิบสี่ ปี

เพื่อนทั้งสี่คนแวะมาหาที่บ้านมานั่งเล่นเกม

แต่ทีนี้มีเพื่อนคนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
โทรเข้ามาโทรเข้ามาหาเขาบอกว่าระวังตัวนะ
ตอนนี้มีชายสองคนแต่งกายมิดชิดสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบ
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบทะเบียนซ้อนท้ายกันเข้ามาในหมู่บ้าน

ก็เลยรีบโทรมาบอกนายพักควัฒน์เจ้าของบ้านให้ระวังนะครับ
แต่นายพักควัฒน์บอกไม่ทันระวังเลย
รถจักรยานยนต์คันนี้ผ่านมาหน้าบ้านพอดี
คนร้ายที่เป็นคนนั่งซ้อนท้ายชักปืนยิงใส่เขาหนึ่งนัด
โชคดีไม่โดนเขานะฮะเขารีบวิ่งหนีตายเข้าบ้าน
ที่คนร้ายจะกระหน่ำยิงเข้ามาในบ้านอีก ห้าถึงหก นัด
ปรากฏว่าเพื่อนเขาถูกยิงบาดเจ็บทั้งสี่คน
เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นนักศึกษาต่างสถาบัน
ที่เคยมีเรื่องมีราวมีความขัดแย้งกัน
นั่งเล่นเกม เล่นเกมอยู่แล้วมามันจอดยังไงครับ

แบบว่าขี่ผ่านมาผมออกมามันจอดนี่

ไม่น่าวนครับเพราะผมนั่งอยู่หน้าบ้านไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย

โดนเพื่อนโดนเพื่อนหมดเลยครับพอรู้ว่าเป็นแบบฝั่งหน้า คนละฝั่งกันทาง เป็นเคยเป็นเคยเป็นคู่อริของเพื่อน ไม่ไม่น่ามีไม่
เกี่ยวกับสถาบันไหมถามจริงเลย น่าน่าน่าใช่ โอ้ตำรวจถามเกี่ยวกับสถาบันไหม

ทีนี้ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้แล้วครับ

สวมชุดปิดบังใบหน้าขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาภายในหมู่บ้าน
และกระหน่ำยิงเข้ามาที่บ้านหลังนี้
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วนะครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้
ตอนประมาณสามทุ่มยี่สิบแปดนาทีของเมื่อคืนนี้นะครับ

โอ้โหเห็นคนร้ายสวมหมวกมิดชิดคลุมหน้าคลุมตา
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันเข้ามาจากหน้าหมู่บ้าน
ตอนแรกนะคิดว่าเป็นพวกเก็บดอกรายวัน

ชักปืนยิงใส่บ้านของผู้เสียหายทันทีเลยนะครับ
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งนะฮะ
ก็ไปพบแม่ของเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าปกติเพื่อนลูกชายกลุ่มนี้
มักจะมานั่งเล่นอยู่ที่บ้านเกือบทุกวันเลย
มากันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนถึงตีหนึ่งตีสอง

แม่ก็พยายามเตือนพยายามบอกกันอยู่บ่อย
บอกว่าอย่าส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นนะ
ส่วนประเด็นที่กลุ่มลูกชายถูกยิงนั้นนะครับ
แม่บอกว่าก็ไม่ทราบสาเหตุว่ามาจากอะไรนะฮะ
ด้านตำรวจฝ่ายสืบสวนสพเมืองสมุทรปราการ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียง

เพื่อแกะรอยเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
โดยทางด้านภูมิกับการสพเมืองสมุทรปราการ
บอกว่าตำรวจสอบปากคำผู้บาดเจ็บสี่ปากแล้ว

แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะฮะ
ส่วนผู้บาดเจ็บนั้นขณะนี้อาการปลอดภัยทั้งหมดแล้ว

ก็เหลืออีกสองคนที่ยังคงรักษาตัวอยู่นะครับ
ส่วนเรื่องของคู่อริต่างสถาบันตำรวจก็เอาไว้ในสำนวนนะฮะ